อาเปี๊ยกเขาก็เป็น เป็นอีกทุกอย่างอีก part หนึ่งของชีวิตผมนะครับ
เหมือนกับว่าคือคือผมโตขึ้นมาด้วย ด้วยปัจจัยหลายอย่างที่
เกื้อหนุน support ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือที่ทำงาน
ทุกวันนี้ part ชีวิตของผมเนี่ยนอกจากชีวิตส่วนตัวก็คือเรื่องทำงานนะ

วันแรกที่ได้เจอกับอา ตั้งแต่ที่ไปแคสยัง คือ

ผมเนี่ยได้ได้เข้ามา

ก็คือมันเข้ามาแบบทิ้งโปรไฟล์ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ

พอดีว่าอาเขากำลังหาตัวแสดงไปเล่นนะครับ

ผมถึงจะได้เซ็นสัญญาช่องอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือมัน

ที่ที่อาแบบทำให้ผมรู้

คือยังไงก็จะรอผมแล้วก็

เขาเขากับผมเขาเหมือนกับผมผมผมก็รู้แล้วก็กล้าพูดในระดับหนึ่งว่า

ไม่ค่อยแสดงออกว่าว่า ว่าเอ็นดูผมแต่ผมรู้ว่าว่าอาเขารักผมมาก ที่ ทำให้คำสอนที่บอยจำได้ มีบ้างไหมครับ เหตุการณ์ประทับใจยังไงบ้าง ไหม ก็ เยอะครับคือคือสิ่งสิ่งที่อาสอนผมเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงที่ผมบอกก็คือผมผมไปอยู่กับอาประมาณสอง
เดือน ไปไป cast ไปอยู่ไปเรียน acting อะครับเอาง่ายๆ

ถ้าผมเล่นไม่ได้คืออาบอกยังไม่เปิด
กูไม่เปิดเพราะว่ามึงยังเล่นไม่ได้
ถ้ามึงเล่นไม่ได้ ทีมงานเขาก็ยังไม่มีกิน

มึงรีบๆเล่นให้เป็นเร็วๆทีมงานเขาจะได้ไม่ต้องรอ
แต่อาเขาบอกสุดท้ายกูก็จะคือยังไงกูก็จะรอ
อะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็กูจะเอามึงอะไร
เข็นเรา ถือเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตในวงการของบอลเหมือนกัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยครับใน

แต่ว่ามาทำงานจริง ๆ รู้จักการใช้ชีวิตตรงนี้จริงๆ

อาหนีผมไปทุกที่ที่อาไป

พอรู้ว่าอามีโรคประจำตัว มีโรคประจำตัว ค่ะ ตอน ช่วงหลังมีโอกาสได้เจออาบ่อยไหมคะ?
คือช่วงหลังไม่ค่อยได้เจอเลยครับแต่ก็มียกหูคุยกันบ้าง
ตอนทราบข่าวตอนนั้นเป็นยังไง ก็งงครับตอนนั้นเพิ่งลงเครื่อง
เมื่อเช้า เพิ่งลงเครื่องอะหน่องก็บอกว่าเนี่ย
พอดีหน่องก็เปิดโทรศัพท์ก่อนเขาเห็นข่าวแล้วหน่องเขาบอกเนี่ยครับ
เปียกแบบ เสีย
ครับ อืมมันช็อกความ รู้สึกตอนนั้นนะ ความรู้สึกตรง นั้นเป็น ยังไง ช็อกครับ อืม ก็ เสียใจว่า ผม

พี่โอ ลูกชายอาแล้วก็เพิ่งคุยกับโบว่าแบบเนี่ย
อยากจะหาเวลาเข้ามาเยี่ยมอาเนี่ย สิ่งที่อาสอนเราแล้ว
เรายังใช้จนถึงทุกวันนี้คืออะไรบ้าง เล่นละครไม่ต้องห่วงสวย
ห่วงหรออะ อืม อาบอกว่าเป็นพระเอกเป็นนักเป็นพระเป็นพระ
มึงไม่ได้เป็นพระเอกมึงเป็นนักแสดง เวลาแสดงก็ไม่ต้องห่วงหรอก
จนถึงตอนนี้พี่บอยอยากจะขอบคุณอะไรอาบ้าง ก็
เยอะเลยครับคือผมก็
คืออย่างที่ผมบอกครับคืออาเขาไม่ได้ว่าแค่เอาผมไปสอนเรื่องการแสดงหรืออะไร
แต่ว่าอาเอาผมไปอยู่ด้วยแล้วก็ พาผมไปนู่นไปนี่
เวลาอยู่กับอาอาก็จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังเหมือนกับ
ค่อยให้ให้เก็บเรื่องราวชีวิตต่างๆให้ประสบการณ์ให้ทุกอย่างแบบ
โดยเฉพาะหนักๆก็คือในในชีวิตในการทำงานตรงนี้
เวลาผมแบบ เจอเรื่องราวอะไรที่แบบไม่ดี
คือ อาก็จะโทรมาด่า คือเหมือนก็เป็นเหมือนพ่อผมอีกคน
คือ ผมก็ไม่รู้ว่าแบบขอบคุณแล้ว มันจะพอกับที่อาทำให้ผมหรือเปล่า
แบบคือผมก็ขอบคุณอามากๆสำหรับทุกๆอย่างอะไรเงี้ย
ขอบคุณค่ะพี่บอย ค่ะ ขออินเสิร์ตนิดนึงไหวไหม?
กี่ปีแล้วนะ สิบ

ปี